มาดูเรื่องของป้าแตนกันหน่อยนะคะตามที่มีการออกหมายจับเนี่ยนะคะ
วันพรุ่งนี้แล้วค่ะป้าแตนจะต้องเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
สองข้อหาที่สภกกตูมนะคะซึ่งเอ่อวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
แตนและลุงพลก็ไปวัดค่ะไปเพื่อที่จะไปเสริมดวงชะตานะคะ
คุณผู้ชมเจ็ดโมงเช้าค่ะวันนี้ป้าแตนนะคะ
นางสมพรหลาโพและนายชัยพลวิพาหรือลุงพลเนี่ยไปที่วัดดานพระอินทร์
เพื่อเจิมรถตู้ใหม่ป้ายแดงพร้อมกับเสริมดวงชะตาให้ป้าแตน
หลังจากที่เมื่อวานตำรวจสภกกตุมนำหมายเรียกนะคะ
เซ็นรับทราบและถูกแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งข้อหาสองข้อหาก็คือกระทำการใดๆกับศพ
เพื่อทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
และเป็นตัวการร่วมกระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ซึ่งเป็นหลานแท้ของป้าแตนนะคะ
ส่วนการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
แตนบอกว่ายังไงป้าแตนบอกว่า
หลังจากที่มีข่าวลือว่าจะมีหมายจับสุดท้ายก็เป็นเรื่องจริง
พร้อมจะไปพบเจ้าหน้าที่ตามวันเวลาที่นัด
ขณะที่ลุงพลก็บอกว่าไม่เกินคาดนะคะ
คิดเอาไว้แล้วว่าจะต้องมีอะไรมากกว่านี้อีก
แต่ก็คิดไม่ถึงว่าป้าแตนจะโดนหางเลขไปด้วยอีกคน
แต่ถึงยังไงก็ไม่เครียดนะคะ
แม่ของน้องชมพู่นางสาวิตรีวงศรีชาบอกว่า
พอรู้ว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับป้าแตน
เพราะว่าปกติคนที่เป็นสามีภรรยากัน

แต่ยังไงก็แล้วแต่ป้าแตนก็ยังมีโอกาสพิสูจน์ตัวเอง
ในกระบวนการยุติธรรมค่ะ คิดในมุมของเราที่เป็นเป็นพี่น้องกันกับป้าแตนที่ว่าเราเป็นเป็นพี่น้องกันอะนะ ถ้าเรานึก นึกอะไรที่ รู้สึกเสียใจที่พี่สาวถูกโดนข้อหา ให้ ให้เรานึกย้อนกลับมาว่าชมพู่ล่ะที่เป็นลูกสาวของเรา แล้วเสียชีวิตแล้ว อันไหนมันจะเสียใจกว่ากันเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่านะ อันนี้คือเตือนสติตัวเอง
แม่น้องชมพู่เนี่ยบอกด้วยนะคะว่า
ครอบครัวเธอกับครอบครัวป้าแตนก็
ไม่ได้คุยกันมาเป็นปีแล้วนะคะคุณนัทพงศ์
นับจากวันที่มีการชาปนกิจ